You're unbelievable. ก็จริงๆ You're unbelievable.
ถามว่ามีความรู้สึกเสียใจไหมก็ก็เสียใจอยู่นะครับ
You're unbelievable. อย่างถ้าออกรายการทีวีหรือว่าออกสื่อไปต่างๆนานาเนี่ยบางทีเราเราอ่านแล้วเราน้ำตาไหล You're unbelievable.
แต่ว่าถามว่าราคาที่มันแพงแล้วเราขายอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกว่า มันมัน

ก็คือความจริง
ใจตำหนิติเตียนมาแรงๆ
ผมก็อยากให้เข้าใจว่าเราก็เป็นลูกหลานเกษตรกรคนหนึ่ง
ซึ่งก็รักในอาชีพนี้
แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยเราจะบอกว่าเราเห็นแก่ตัวตั้งราคาแพ
งๆเนี่ยผมก็คิดว่า ถึงเวลาแล้วอะที่เราควรที่จะ เอ่อมาดูแลสมบัติของของเราของประเทศชาติของเอ่อเกษตรกรเรา
สิ่งที่มันมันวาไรตี้อะมีความแตกต่างทาง
ชีวภาพของพืชพันธุ์แล้วมันมีคุณภาพดีๆ
ผมก็เห็นว่าทุกทุกอย่างมันมีความดีความโดดเด่นในตัวของมันเองทั้งหมด
ไม่ใช่ว่ากบชายน้ำจะเป็นสุดยอดของใจคนของทุกคน
ช่วยกันทุกฝ่ายไม่โจมตีกัน แล้วก็เห็นคุณค่าของกันและกัน
ในสิ่งของที่มีคุณค่าและแปลกนะครับ
แต่ว่าถามว่าราคาที่มันแพงแล้วเราขายอย่างเงี้ย
แล้วก็รู้สึกว่ามันมันเหมาะแล้วล่ะ
ที่ตั้งแต่คุณพ่อ อากงเราดูแลมา
เป็นเวลาสามชั่วอายุคนเนี่ย แล้วเราเพิ่งจะมาทำให้มันมีมูลค่า
แล้วก็อนุรักษ์มันไว้ได้เนี่ยมันก็ใช้เวลานานมาก
ในชั่วชีวิตเราจนมาถึงรุ่นผมเนี่ยเจนสามละ
แล้วก็ทำมาขนาดนี้กว่าที่เราจะได้พันกบชายน้ำอย่างเงี้ย
ต้องหาข้อมูลมากมายต้องทนุถนอมมันอย่างที่
จริงมันก็ไม่ได้มีมากเลย มีประมาณ ยี่สิบ กว่าต้น
แล้วต้นหนึ่งเนี่ยช่วงออกผลผลิตก็ไม่กี่ไม่กี่ลูก
ปัจจุบันก็โดนเท่าที่ดูก็โดนกระรอกทำลายไปเห็นคาตาอย่างเงี้ย
รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ห้าสิบกว่าลูกแล้วที่ธรรมชาติทำลายไปโดยที่เราก็ยังจำต้องสูญเสีย
เราก็ไม่ได้คิดว่าห้าสิบกว่ารูปเป็นเงินเท่าไหร่
อันนี้คือสิ่งที่อยากให้เห็นใจว่า ชาวเกษตรเนี่ยไม่ใช่ทำอะไรได้ง่ายๆ
ถ้าถามถึงเรื่องความอร่อยหรือว่าคุณสมบัติอะไรต่างๆเนี่ย
จริงๆไม่อยากอธิบายอะไรมากนะ
ได้มาลองทานลองชิมดูซะก่อน
แล้วถ้าทานชิมแล้วมันไม่อร่อย
ก็ก็ว่าเราก็ตำหนิติเตียนกันไปได้
หรือจะไม่ไม่ส่งเสริมการปลูกก็ได้

ทั้งลูกหลานเราทุกคนในครอบครัวเรา รู้สึกว่ามันอร่อยที่สุดสำหรับครอบครัวเราแล้ว
เราทานแล้วเรารู้สึกว่าอร่อย แต่ว่า เอ่อ ทางแถบอื่นอาจจะชอบรสชาติหรือว่า เอ่อ รูปแบบที่แตกต่างกันไป
มันก็คืออาหารประจำท้องถิ่นของแต่ละที่ที่จะรักจะชอบในรสชาติที่แตกต่างกันไป
ก็คือ ลูกของกบชายน้ำลูกเดี่ยว สามารถที่จะตั้งด้วยตัวของมันเองได้ นะครับ
ซึ่งเป็นลักษณะประจำพันธุ์ของมันเป็นรูปทรงของมันที่ค่อนข้างจะสมดุลทั้งลูก แล้วก็ก้นของเขาถ้าเราเห็นก็จะเป็นหลุมลงไป
สามารถที่จะเอ่อ เอาเหรียญสลึงเนี่ยเอามาวางในหลุมได้

ให้พ่อค้าแม่ค้าจับตั้งดูเนี่ย
ถ้าตั้งไม่ได้เนี่ยก็คิดซะว่าไม่ใช่ละ
อบชายน้ำตั้งได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลายขั้วจะมีขนาดเล็ก
น้ำถี่ น้ำถี่มากครับ
เนื้อเนี่ยเป็นจุดเด่นสุดก็คือละเอียดเป็นครีมเลย
กลิ่นเขาเนี่ยพอเหมาะพอดีไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันแรงมากจนน่าเกลียดนะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาทานกบชายน้ำเลอออกมาไม่เหม็น
ไม่เหม็นผมลองหลายทีแล้ว
ปัจจุบันเนี่ยก็มีเศรษฐีใจดีเยอะแยะที่เขาอยากจะช่วยจะอุดหนุน สังเกตจากตลาดอตกอย่างเงี้ย คือมีผลไม้ที่ราคาสูง
แต่ว่าก็ยังมีคนที่อยากจะทานของดีพรีเมียมพร้อมที่จะจ่าย
สมมุติพวกเราสามารถทำให้คนที่มีเงินเขาเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำแล้วเขาพร้อมที่จะจ่ายให้เรา
นั่นแหละคือวัตถุประสงค์หลักที่ว่า ต่างคนต่างเกื้อกูลกัน คนมีตังก็มาอุดหนุน คนที่ทำของดีพรีเมียม
ถึงแม้จะเป็นเกษตรกรไม่มีเงินมาก ก็จะมีรายได้เกื้อกูลกันไปผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน
อันนี้คือวัตถุประสงค์หลัก เราไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะเอาทุเรียนราคาแพงๆพรีเมียมเหมือนกับเอากระเป๋าแบรนด์เนม
ในกลุ่มที่เป็นเด็กนักเรียนหรือคนที่เป็นวัยรุ่นที่ยังไม่มีรายได้พอที่จะซื้อสิ่งของเหล่านั้นมันก็ดูเวอร์วังมันก็ดูแบบว่าไร้สาระเกินไป
แต่ถ้าในกลุ่มที่เขาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วเนี่ยจะแบ่งปันหรือเอาเงินมาช่วยสนับสนุนเกษตรกรในรูปแบบนี้บ้าง ผมก็ว่าเป็นเรื่องดีของสังคมอะ
เราก็ ผมก็ยินดีอะถ้าเกิดเขาจะขายราคาเท่าไหร่
แต่ว่าในกระแสตอนนี้ก็คือในคุณสมบัติ แล้วก็รสชาติของมันเนี่ยค่อนข้างพรีเมียม
ถ้าเรามีอยู่อะผมอยากให้คิดซะว่าเราถูกลอตเตอรี่หรือว่า มีโชคร่วมกัน นะก็ขายไปเถอะผมไม่ว่าหรอกจะขายต่ำกว่าก็ได้แต่ขอให้ขายได้ราคาหน่อย
อย่าไปขายมันถูกๆ เหมือนกับว่าเอ่อมีลูกสาวแสนสวยสักคนหนึ่งเอ่อถึงแม้จะเป็นเด็กสาวชาวป่า แต่ว่า ถ้าคนเห็นคุณค่า ก็อาจจะได้สินสอดแพงๆ หรือมีเศรษฐีมาตกหลุมรักก็ได้
เพราะเขาเป็นคนดีมีอัธยาศัยดีมีผิวพรรณผุดผ่อง มีเนื้อในมีจิตใจที่ดี อันนี้คือเสน่ห์ของเขาเหมือนช้างเผือกอยู่ในป่าครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป